คำถามนี้ค่ะข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทค่ะครีมเทียมของเนสเล่ทั้งสามชนิด
ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

สิ่งที่พี่คิดว่าถูกค่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดค่ะ
ราคาประหยัดแต่ว่าแพงสุดเลยค่ะในนี้ค่ะพี่ หนึ่งร้อยสี่

ถ้าราคาถูกกว่าแปดสิบบาทค่ะ
พี่ป๋องพี่แจ็คเล็กได้อยู่ต่อค่ะ

อันนี้เป็นของพี่แจ็คเล็กที่พี่แจ็คเล็กเลือกไว้ถูกไหม

ถูกกว่า
โอเคนะโอเคนะ เฮ้ยใครมีบทลง อะบทลงโทษมาค่ะ
ด้วย เฮ้ยเอาละ โอ้ นี่
ครีมเทียมเหมือนกัน จะไปไหนเรา ไม่ใช่
ไอ้นี่โดนไอ้นี่โดน อ๋อให้พี่ ให้พี่ทำไง

เนี่ยมันคือคนนอก ผมอยากเห็น ถูก
พี่น้องฆ่ากันเอง มันเราไม่ช่วยกันล่ะ
แขนข้างหนึ่งล็อกแขนปุ๊บ เอาล่ะสิครับพี่แจ็คโดนลงโทษ
แต่เหมือนพี่ป๋องจะต้องรับกำแทนซะแล้ว
มาดูกันต่อพรุ่งนี้จะไปได้ไกลถึงข้อไหน
ติดตามกันพรุ่งนี้นะครับ
เจ๊เหมาะเรียบบ้าเจ๊เหมาะ

น้ำเบิดไปไหนมาเนี่ย

คนเรามันก็ต้องมีปมด้อยเว้ยไอ้
เบิร์ดเนี่ยหน้ามันเป็นรูเยอะเป็นแผลเป็นเยอะ

น้าพูดอะไรนะคิดบ้างนะเป็นผู้ใหญ่
ผมนับถือมึงนะนะ

ถ้ามึงเรียกกูขนาดเนี้ยมึงไม่ต้องมาเคารพกูหรอก
มึงพูดเองนะ ไม่ กูประชด

เครียดเรื่องอะไรนี่ตำรวจค้นบ้านแล้วเจอของเหรอ จะ
ผมเครียดอยู่เจ๊ดูอารมณ์ด้วย

ผมอะ หน้าตาไม่จำเป็นแต่ผมว่ามีแฟน

เออ เครียดสิ happy ดิ เครียดเพื่อ
ก็จะพาแฟนไปกินขนมไทยให้มัน Amazing เสียหน่อย
และกะจะพาไปซิ่งไปดุงดิงหงหญิงหงหญิงกันต่อ

แต่ผลสุดท้ายมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิด
แฟนผมด่าเช็ดเลย โอ้ยสะอาดแย่เลยอะ สะ เดี๋ยวนะเจ๊ สะอาดเรื่องอะไร ฮะ อ้าวก็ด่าไปเช็ดไปอะเช็ดเช็ดเอาสะอาดดิ โอ้โหอีเจ๊ เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว อะไร
ด่าเช็ดหมายถึงว่าด่าแบบ หูดับตับไหม อ๋อลำบาก
ใจนะต้องมาขยายความอีกขอโทษขอโทษอยากให้ enjoy เออ มันเรื่องอะไรล่ะ ไอเราก็หวังดีกะให้กินขนมไทยอะ เออ ขนมไทยที่พาไปกิน กินอะไรอะ ถั่วเขียว
ต้มน้ำตาล โอ้โห โอ้โห ปลากิมไข่เต่า
แล้วตบท้ายด้วยฟักทองแกงบวชโอ้โห
นี่ต้องถามเจ๊ไอ้เรื่องขนมเรื่องการกินในเจ๊รสนิยมเจ๊เขามีเงิน
ใช่เด็กวัยรุ่นโอ้โหชวนเขาไปกินอย่างนั้น
เป๊กเป๊กไม่ด่าเช็ดนะจะกินแล้วก็พ่นใส่หน้าตั้งแต่คำแรกเลย
เนี่ยเขาต้องไปกินนี่ อะไรเจ๊
Honey Toast โอ้ honey toast
ฮันนี่โทส ที่มีไอติมใช่ไหมเจ๊
อ้าวเฮ้ยทันสมัย ไม่ใส่อะไรอะ
มีข้าวเหนียว มีลูกชิด มีถั่วดำ
พอใส่รวมไปเสร็จแล้วก็ขูดน้ำแข็งแขกแข
เนี่ยแล้วก็ราดนมเป็นฮันนี่โทสเลย

นี่บ้านผมเรียกน้ำแข็งใสนะเนี่ย
ฮันนี่โทสเขาก็เอาขนมปังมานะ

Up to you สิ ระดับเป๊กแนะนำนะ
บอกได้เลยว่า After You เขามีหลายเมนูมาก
แล้วรู้กันไหมถ้าไม่เคยไปกิน
วันหลังไปเปิดดูนะแล้วจำมาด้วยว่าเมนูไหนถูกที่สุด
ใครรู้บ้างเมนูขนมจากร้าน After You
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ชิบูย่าฮันนี่โทสไซส์ใหญ่ สอง แพนเค้กกล้วยหอม สาม ช็อกโกแลตลาวา
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
องค์นี้ตอนนั้นลูกชายที่จะต่อยมวยเป็นไง

ลูกชายคนโตห้อยเอาไว้ เป็นนักมวยฉายาคุ้นเข่าไร้น้ำใจ เออ โอ้โห
ส่วนมากจะต่อยรายการศึกวันทรงชัย

เอ็งเชื่อไหม พอเป้งยกแรกลูกกูโดนศอก หน้าแตกเป็นแถบเลย เป็นไง ไม่เข้าเอาทำไมอะ
ไปล้มมวยเจ้าของค่ายไล่ฟันขยันถามด้วย โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ